เอาละครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราพร้อมในการรายงานสดบรรยากาศที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะฮะติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ทองรายงานสดกันเข้ามานะครับเชิญครับคุณทัศนัยครับ

ครับคุณสืบสกุลคุณอริยาคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งครั้งนี้เราสามารถที่จะถ่ายทอดสดสัญญาณภาพให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศสดกันกับที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
คุณผู้ชมคงจะเห็นบรรยากาศแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากครับแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เคยเป็นสนามหญ้าของวนอุทยานแห่งนี้แต่ว่าก็กลายเป็นทะเลโคลนแบบนี้แล้วแล้วก็มีเรื่องของน้ำที่สะสมกับโคลนเนี่ยไหลลงไปที่บริเวณด้านล่างอย่างต่อเนื่องตอนนี้การทำงานของทุกภาคส่วนค่อนข้างยากลำบากพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องขอยืนยันกับคุณผู้ชมแบบนี้จาก
ปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นไปตามกระแสข่าวที่ออกมาหรือไม่
ที่บอกว่าสามารถที่จะดำน้ำเข้าไปยังบริเวณพัทยาบีชได้นะครับ
แล้วก็จากการที่ผมได้สอบถามกับทีมงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายเอง
ก็ยืนยันมาเมื่อสักครู่ว่าทางด้านของหน่วยซิลเอง
ยังไม่สามารถที่จะดำน้ำไปโผล่ที่บริเวณที่เป็นชายหาดที่เรียกว่าพัทยาบีช
ในถ้ำแห่งนี้ได้เพราะว่าเรื่องของออกซิเจนเนี่ยยังคงไม่เพียงพอนะครับ
แล้วก็ต้องให้มีการดำน้ำย้อนกลับออกมาใหม่
ซึ่งการดำน้ำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะของการดำน้ำขึ้นไป
เพื่อไปทำทางเอาเชือกไปผูกไปทำเส้นทางไปมาร์คจุดไว้ก่อน
แต่ว่าวันนี้แหละซึ่งเป็นวันที่ทุกคนคาดหวังใจว่าเส้นทางจะถูกมาร์คจะถูกทำแล้วสำเร็จ
และวันนี้หน่วยซิลทั้งหมดที่สมทบเข้าไปทั้งหมดทั้งมวลประมาณ ยี่สิบสี่ นาย
จะสามารถดำน้ำทีเดียวจากด้านนอกเข้าไปด้านในแล้วก็ไปโผล่ที่พัทยาบีช
แล้วก็ทะลุต่อไปยังเนินสูงที่อยู่ด้านในอีกจุดหนึ่งได้นะครับ
ซึ่งเรากำลังรอทางด้านของผู้การของหน่วยซิลกลับออกมา
แล้วก็มาประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาวางแผนเรื่องของการสูบน้ำใหม่ทั้งหมดเลย
เพราะว่าตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้น้ำยังคงไหลเข้าไปในถ้ำ
เพราะว่ายังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้หลายหน่วยงานเข้าไปสมทบภายในถ้ำ
ทั้งเรื่องของตำรวจน้ำเองก็เดินทางเข้าไป
มีการนำอุปกรณ์เข้าไปเสริมต่างมากมาย
แล้วก็สื่อมวลชนเองตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
นอกเหนือกันจากสื่อมวลชนของไทยที่มาทุกสำนักแล้วเนี่ย
วันนี้ผมเห็นสื่อมวลชนจากญี่ปุ่น
แล้วก็รายงานกลับไปยังต่างประเทศต่างมากมาย
เกาะติดภารกิจในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตที่ยังศูนย์หาย
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ปกครองเองบางส่วนได้มีการเดินทางกลับไปบ้านแล้ว
ไปพักผ่อนหลังจากที่ทนรอข่าวมาทั้งวัน
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับฟังข่าวใดนะครับ
แต่ว่าบางส่วนเองก็เดินทางมาที่เต็นต์พักคอย
ที่อยู่ที่บริเวณเต็นต์ปฐมพยาบาลแล้ว
บางส่วนนะครับซึ่งก็ยังคงรอฟังข่าวกันอยู่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยการทำงานก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
มีรถต่างของปพเข้ามาประจำจุดเพิ่มมากขึ้น
มีกองกำลังของปพของกู้ภัยของทหารเข้ามาสมทบเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งคาดว่าวันนี้เราน่าจะได้ฟังข่าวดี
อีกส่วนหนึ่งบริเวณด้านบนเขาวันนี้ก็จะมีการจัดกำลังเป็นสองส่วนนะครับ
เดินทางเข้าไปสำรวจเรื่องของป่องเป็นเรื่องของโพรงด้านบนที่มีข่าวว่าพบสามโพรงนั้น
ไม่รู้ว่าโพรงไหนสามารถหย่อนตัวลงไปได้บ้าง
แต่ว่ามีกระแสข่าวมาว่ามีพงหนึ่งอยู่ใกล้โถงด้านในมากที่สุด
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่หน่วยซิลนั้น
พยายามที่จะดำน้ำเข้าไปให้ได้ใกล้ที่สุด
แต่ว่าข้อมูลนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมานะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมต้องรอติดตามยืนยันข้อมูลที่แน่ชัดจากกองอำนวยการ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายอีกครั้งหนึ่งว่าเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไร
แต่ว่าสิ่งที่ทีมงานที่นี่ต้องการคือเรื่องของรถสุขาหรือว่าห้องน้ำเคลื่อนที่
เพราะว่าตอนนี้ห้องน้ำที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอแล้วน้ำเองก็ไม่ไหลด้วยทำให้การทำงานของผู้ปฏิบัติงาน
รวมทางผู้ปกครองเองที่มาพักคอยก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร
ก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยอนุเคราะห์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้ากันได้ในข่าวช่วงต่อไปของทางไทยรัฐทีวีครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ครับทีมข่าวของเราก็จะรายงานมาเรื่อยนะครับ
ก็ย้ำในสิ่งที่คุณทัศนัยรายงานให้ทราบเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันมีกระแสข่าวออกมา
หน่วยซิลสามารถฟันฝ่าอุปสรรคบริเวณที่มีน้ำท่วมสูง ห้าถึงเจ็ด เมตร
แล้วก็ไหลเชี่ยวกรากเข้าไปถึงจุดพัทยาบีชได้แล้ว

กระแสข่าวออกมาแบบนี้เมื่อเช้าคุณทัศนัยตรวจสอบให้แล้ว
คุณทัศนายยืนยันว่าทางพบกรมรบพิเศษที่๑
จำเป็นต้องรอการรายงานจากหน่วยซิลข้างในออกมาก่อน
ว่าถึงจุดไหนอย่างไรกันแน่นะครับ
เดี๋ยวหลายคนจะตกอกตกใจบอกโอ้โหหน่วยซิลเข้าไปถึงจุดพัทยาบีชแล้ว

รวมถึงบอกว่าขนมแล้วก็ขวดน้ำที่หย่อนลงไป
มันมีการแกะมันมีการที่ขวดน้ำหลุดออกจากเชือก
เรื่องนี้ทั้งหมดคือจริงจะต้องรอยืนยัน
เพราะนายกเองก็บอกว่าช่วงนี้ไม่อยากให้กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่
บางทีสื่อเองก็อยากติดตามข่าวโฟนอินกันตลอด
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานได้อย่างไม่เต็มที่
ยังไงเดี๋ยวรอเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการแถลงหรือความคืบหน้าเมื่อไหร่เนี่ย

ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะเป็นนั่งหัวโต๊ะนะ
ในการแถลงมีพบกรมรบพิเศษที่หนึ่งหัวหน้าหน่วยซิลก็จะเป็นคนแถลงด้วย